เรามาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะฮะ
คลัสเตอร์ที่แม่สอดจังหวัดตาก
ก็ยังต้องติดตามว่าจะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานพอมีรายงานข่าวมาว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย
แม่สอดจังหวัดตากรวดเดียวสิบแปดราย
ทีนี้เขาก็เลยต้องมีการคัดกรองค่ะ
นี่ลงพื้นที่นะนี่ไปที่มัศยิตอันซอนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปในเขตเทศบาลนครแม่สอด
ปูพรมค่ะตรวจค้นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงในชุมชน
หลังจากที่มีคลัสเตอร์ของชายวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่ติดเชื้อ
แล้วก็โหทีนี้มันก็เลยลามติดกันเป็นสิบเนี่ยนะคะ
จำได้ไหมฮะคลัสเตอร์ชายสูงวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่ในตลาดด้วยนะฮะ
แล้วก็ทำให้พยาบาลผู้หญิงก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปด้วย
แล้วก็เป็นช่วงที่โรงเรียนเพิ่งจะประกาศเปิด
ปรากฏว่าเปิดได้ชั่วโมงหนึ่งต้องปิดนะฮะ
คลัสเตอร์ของชายสูงวัยเจ็ดสิบห้าปีนี้นะครับ
ซึ่งสามรายนี้นะคะก็ส่งเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแม่สอดแล้ว
ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะต้องลุ้นค่ะเรื่องของผลการตรวจเชื้อในตลาดค้ารถจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อืมใช่ฮะ
นี่คือตรวจไปอีก สามร้อยสิบแปด รายนะ ใน สามร้อยสิบแปด รายนี้ก็แบ่งเป็นคนไทยเนี่ยห้าสิบเจ็ด ราย ครับ
แล้วก็เป็นชาวเมียนมาอีกสองร้อยหกสิบเอ็ดราย
เพราะว่าจากการที่เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาโควิดเชิงรุกแม่สอดได้นำตรวจแรงงานร้อยกว่าคนนะ
ปรากฏว่าผลตรวจพบว่ามีแรงงานติดเชื้อจำนวนแปดคนแล้วนะฮะ
แล้วก็ถูกส่งรักษาตัวด่วนอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็ต้องมีการทำงานเชิงรุกมากขึ้น
สำหรับพื้นที่ตลาดค้ารถจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่แม่สอดแห่งนี้นะฮะ
ทีนี้ดูเรื่องของกลุ่มแรงงานนอกระบบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยทางรองนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็กำชับนะคะ
ให้ทางกระทรวงแรงงานรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งฟื้นฟูคุณภาพชีวิต
แรงงานนอกระบบที่ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้ได้รับการเยียวยา
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกนะคะบอกว่าแรงงานนอกระบบถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ทำงานหนัก
แล้วก็มีรายได้น้อยแล้วถือว่าเป็นกำลังแรงงานประชากรกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
ดังนั้นเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องหามาตรการในการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาต่อไปด้วยนะคะครับ